หลังจากที่เราเอาชนะจอแดนไปได้อย่างท่วมท้นถึง หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ก็ทำให้ทัพชาบาแก้วมีโอกาสเปิดกว้างมากขึ้น
ในการไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกสมัยที่สองติดต่อกันนะครับ
และวันนี้ก็จะเป็นวันที่ซ้อมแบบสบายๆ
เราไปดูบรรยากาศแบบเบาของพวกเธอกันครับ
เริ่มจากธนีการแดงดากองหน้าดีกรีนางแบบที่เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
เนื่องจากกินปลาดุกที่คุณพ่อคุณแม่นำมาฝาก
แล้วกล้างปลาติดคอลึกสองเซนติเมตร
ซึ่งน้องไหมก็หาทางแก้หลายวิธี
สุดท้ายน้องไหมเอากล้างปลาที่ติดคอได้ด้วยวิธีนี้
พอไม่มีก้างขวางคอน้องไหมก็ลงซ้อมได้ตามปกติ
แถมยังออกอาการดีดอย่างที่เห็น
คนต่อมาสุธิสาสร้างไทยสงฆ์
กัปตันทีมที่โด่งดังไปทั่วโลกจากเกมชนะจอแดน
แชร์ภาพที่เธอก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าให้หนูน้อยมาสคอต
ซึ่งแนนซี่เผยว่ากลัวน้องจะหกล้ม

กลายเป็นภาพน่ารักที่ชาวต่างชาติพากันชื่นชม

สาวสวยขี้อายรายนี้กลับกลายเป็นคนขี้เล่นซะงั้น
อยู่ดีๆ หันมาเล่นจานร่อนกับณัฐการชินวงศ์
กองหลังเพื่อนร่วมทีมอย่างสนุกสนาน
เอา เอาที่น้องสบายใจก็แล้วกัน

จากเงินอัดฉีดที่จะหามาให้ได้ถึง ยี่สิบ ล้านบาท
ก็อาจพาลูกทีมไปเที่ยวที่เพตรา
สถานที่ท่องเที่ยวอันโด่งดังของจอแดน

แต่น้องไหมรีบแทรกขึ้นมาว่า

ขอให้ได้ไปบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
อย่างที่ตั้งใจนะ ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศจอร์แดน